โอ้โหวัยรุ่นศรีสะเกษนี่ดุจริงๆคุณน้ำแข็งคุณผู้ ชมฮะ ทำไมอะ
นัดไปตีกันบนเขื่อน แต่ว่าสิ่งที่เขามีนะ โอ้ ค่ะ
มีดสปาต้า มีเหล็กแหลม มีกระสุนปืนมีระเบิดอะโอ้ ค่ะ โอ้
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปห้ามมีนายหนึ่งโดนสะเก็ดระเบิดไปครับ โอ้โห

นี่ไม่กลัวตำรวจกันเลยใช่ไหมเนี่ยวัยรุ่นศรีสะเกษเนี่ยคุณผู้ชมฮะค่ะ

ตรงนั้นคันหนึ่งก็ปีนขึ้นไปท้ายกระบะด้วยนะ
ไปตีกันบนนั้นต่อเหตุเกิดตอนหกโมงครึ่ง
วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสภ.ภูสิงห์นี่แหละที่รับแจ้งเหตุแล้วก็จะเข้าไปช่วยระงับเหตุครับ
อยู่ตรงเขื่อนห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ไปถึงก็เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเพียบเลยตะลุมบอลกันอยู่
เจ้าหน้าที่กำลังจะไประงับเหตุแล้วก็จับกลุ่ม
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุมันทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ

แล้วมีชายคนหนึ่งรูปร่างท้วมหน่อย

คว่างระเบิดปิงปองตู้มเลยเมื่อกี้เสียงกรี๊ดตามมาด้วย
คว่างระเบิดปิงปองใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ
นั่นทำให้สิบเอกสินสมุทร

เป็นทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรานารี

ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลภูสิงห์ครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไว้ได้ทั้งสิ้น สิบสี่ คน
จะบอกว่าเป็นวัยรุ่นก็ไม่ได้สิเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ละเจ็ดคน

ทั้งหมดนั้นเป็นคนบ้านโอทาลันอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ของกลางที่ได้มานะมีมีดสปาต้ามีเหล็กแหลม
ระเบิดปิงปองสามลูกเครื่องกระสุนปืนก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ
แล้วก็มีข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
มีเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหมีสปาต้าซ้ายสุดยาวเบลเลอร์เลย
ผู้ต้องหาทุกคนยังให้การปฏิเสธครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะ หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมครับ
เขามีแม่ คุณแม่เนี่ยชื่อคุณแม่สุทธิดาก็มาพร้อมญาติญาติเดินทางมาที่สภ.ภูสิงห์มาติดต่อเรื่องคดีความ แล้วก็เล่าให้ฟังนะว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงพักหน้ายางยางพารา ค่ะ
ลูกชายก็เลยไม่ได้มาช่วยงานอะไรที่บ้าน
ที่เขื่อนนี่แหละก็นั่งดื่มสังสรรค์กันตามปกติ
กระทั่งวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาละเข้ามาในพื้นที่เข้ามาหาเรื่อง
ตำรวจก็รับแจ้งเหตุเลยมาระงับเหตุ แต่สุดท้ายก็มีการปาระเบิดกันแล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับไป
โดยมีรถตำรวจเนี่ยขับตามหลังมาด้วยครับเป็นนาทีเดียวกับที่ทหารก็รับแจ้งเหตุเหมือนกัน ค่ะ
กองกำลังสุรนารีอย่างที่ผมบอกอะก็เลยมาขวางทางข้างหน้าไว้
ทหารอยู่หน้าตำรวจล้อมหลัง บรรดากลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุกลับบ้านไม่ได้ อืม
เจ้าหน้าที่เลยขอตรวจค้น ด้วยความกลัวด้วยความกลัวเนี่ยลูกชายของแม่สุธิดาก็เลย ค่ะ
พยายามจะขว้างระเบิดปิงปองที่พกตัวมาทิ้งนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ขว้างไปบึ้มเลย อ๋อ
ไม่ใช่พวกนี้ไปหาเรื่องเขานะ บ้านอื่นมาหาเรื่องก่อน
ทีนี้ระงับระระงับเหตุแล้วตำรวจก็เห็นอยู่ในคลิปก็สองสามคน จ้ะสองสามคนทีนี้
เด็กกลุ่มนี้คือลูกก็พากันขึ้นจะกลับแล้ว
ตำรวจก็ตามหลังมาแล้วก็มีทหารมาดักข้างหน้าแล้วพวกเขาก็ไปไม่ได้ไง
ในมาถึงที่จนมุมอะก็โดนตีโดนอะไร โดนลูกชายหนูโดนกระทืบ ทั้งตีทั้งกระทืบ

เจ้าหน้าที่ค่ะ จ้ะ
เจ้าหน้าที่โดนตีทั้งตีทั้งกระทืบ

เหตุการณ์นี้เนี่ยมีทหารเสียชีวิตหนึ่งนายอย่างที่บอกไป

แม่ของหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเชื่อว่า
ทหารนายทหารนายนั้นน่ะ ไม่น่าจะตายจาก

เพราะว่าศพไม่มีร่องรอยบาดแผลครับ
คุณแม่สุธิดาอยากขอผลชนสูตร
ยืนยันการเสียชีวิตของทหารนายนั้น
เพราะเชื่อว่าอาจจะตายเพราะโรคประจำตัวครับ
คุณแม่สุธิดาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเธอด้วย

เพราะเชื่อว่าลูก ลูกคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทำ
แต่น่าจะโดนเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งครับ